ศึกวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ณ ชายหาดแมนลี่ประเทศออสเตรเลีย
ที่จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้
คือรายการที่นักตบลูกยางทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิง
คาดหวังจะทำผลงานให้ดีที่สุด
เพราะถือเป็นทัวร์นาเมนต์สะสมคะแนน เพื่อโควต้าไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบเอ็ด
พิจารณาจากระบบการคัดเลือกนักกีฬาเข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกที่บราซิล
สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดนั้น มีโควต้าสำหรับชาติเจ้าภาพประเทศละ หนึ่ง คู่
ส่วนอีก สิบห้า โควต้าในแต่ละประเทศนั้นจะมาจากผลงานอันดับโลก
ซึ่งหากพิจารณาผลงานของทีมชาติไทย
ปัจจุบันคู่ของวรภัสสร ระดารงค์และธนรัฐาอุดมชวีนั้นอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ของโลก
ซึ่งโอกาสที่จะได้โควต้าจากจุดนี้เป็นไปได้ยากมาก
ดังนั้นโควต้าที่เหลืออยู่ของไทยจะต้องไปลุ้นจากการคัดเลือกในรายการ
และจะคัดอีกหนึ่งทีม ตัวแทนจากเอเชียและโอเชียเนีย ไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก
ซึ่งศึกวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้
นับเป็นรายการสำคัญที่จะสะสมคะแนนเพื่อทำอันดับไปแข่งขันในรายการคัดเลือก
หากพิจารณาความหวังของไทยดูจะมีลุ้นที่ทีมหญิงมากกว่า
ในคู่ของวรพัฒน์สอนระดารงค์และธนรัฐาอุดมชวี
ดีกรีรองแชมป์เอเชียปี สองพันสิบสี่ ณ เมืองจินเจียงประเทศจีน
คู่แข่งสำคัญของทีมหญิงไทย หนีไม่พ้นโลบาเดนและคาริโชแคลนซี่
สองนักตบจากออสเตรเลียที่ปัจจุบันรั้งอันดับที่สิบของโลก
แถมยังได้เสียงเชียร์จากแฟนเจ้าถิ่น
นี่จึงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของทีมไทย
ต่อมาเป็นสองคู่จากจีนที่เป็นคู่ปรับของไทยมาตลอด
หรือคู่ที่ปัจจุบันเป็นเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียในอันดับที่ สามสิบหก ของโลก อย่างหวังฟานและหยูหยวนที่ทำผลงานโดดเด่นในระยะหลัง และอีกหนึ่งคู่ที่มองข้ามไม่ได้อย่าง
คือมิลเลอร์ปาต้ากับดินไลน์มาตัวตู จากหมู่เกาะวานูอาตู ที่ปัจจุบันรั้งอันดับ ยี่สิบห้า ของโลก
และสองคนนี้เคยเดินทางมาคว้าแชมป์ในประเทศไทยด้วย
ทั้งหมดถือเป็นคู่แข่งสำคัญที่ส้มและเอจะต้องพบเจอ
ขณะที่ทีมชายไทยจะต้องเจอคู่แข่งสำคัญทั้งเจ้าภาพออสเตรเลีย คาซัคสถาน
รวมถึงคู่จากกาต้าที่โอนสัญชาติมาจากประเทศบราซิล
หากมองโอกาสในการลุ้นคว้าแชมป์น่าจะเป็นงานยากอยู่พอสมควร
แม้คู่แข่งจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ทุกคนมุ่งมั่นและไม่ท้อที่จะสร้างชื่อเสียงสู่ประเทศไทย ยี่สิบห้า
มีนาคมนี้ ร่วมให้กำลังใจเชียร์ทีมวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยกันได้
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี สดจากชายหาดแมนลี่ประเทศออสเตรเลีย
ทุกความหวังเป็นจริงได้เสมอ
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน